เรื่องห้าวรับเปิดเทอม
มีมาให้อ่านข่าวให้ได้ฟังข่าวกันอีกแล้วนะคะ ใช่ ตีกันใช่ไหม

แล้วนี่มีทั้งปืนทั้งไม้ทั้งมีด
แล้วเอาคลิปนี้ที่ถ่ายไว้มาโพสต์ลงโซเชียลแบบนี้ค่ะ
ดอมปกติเราไม่ค่อยเห็นมุมนี้เนอะ
เราจะเห็นเวลาข่าวเด็กอาชีวะตีกัน

คืออาจจะเป็นชาวบ้านถ่ายไม่ก็กล้องวงจรปิดถูกป่
ใช่ แต่อันนี้คือในแก๊งในกวน

ถอดถอดออกช็อปด้วย
โอ้โหคือถ่ายไว้แล้วไปลงโซเชียล
ประกาศศักดา โชว์ความเจ๋งอย่างนี้ ใช่

แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าไถเสื้อช็อป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงใต้สะพานข้ามแยก

กลุ่มอาชีวะกลุ่มหนึ่งก็ห้าหกคนนะนะ

แล้วก็มีทั้งมีดมีทั้งไม้มีทั้งปืนขู่

แล้วตอนที่กำลังถอดอยู่กลายเป็นว่า
โอ้โห โดนรุมทำร้ายแบบนี้ค่ะ

ค่านิยมแบบนี้ทำร้ายกัน
ไถเสื้อช็อปปล้นเสื้อช็อปหัวเข็มขัด
หรือเข็มเมื่อไหร่มันจะจบไปได้สักที

ให้ชาวบ้านเขาต้องเสี่ยงโดนลูกหลงจากเหตุการณ์แบบนี้

ถ้าเดินทางสายนี้เนี่ยไม่ห่วงถึงอนาคตเลยเหรอ